แล้วก็ทุกคนนะครับขอให้ความเริ่มมือด้วยนะครับขอให้ใส่แน็ตนะครับใส่แน็ตแล้วโดนเข้ามา
ครับ ซี ซี ที วี หลายช่องนะครับแล้วก็

สักสิบเอ็ดโมงเนี่ย จบงานนี้ผมต้องเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แล้วมั้งเนี่ย จริงจริง เออเอาไปแปะตรงนี้ นั่นอ่าเอามาแปะตรงนี้ แปะด้านข้างอ่าเพราะว่าเขาจะได้เห็นอ่าโอเค

เลี้ยงสัตว์น้ำไทย นะครับก็ขอแสดงอ่า
บอกว่านะครับว่าณปัญหาวันนี้เนี่ย เรื่องของ
ส่งผลกระทบต่อเกษตรกรเป็นอย่างมาก
เพราะฉะนั้นเราขอประชาสัมพันธ์นะครับว่า
ทุกคนทานได้นะครับเราเป็นแหล่งต้นน้ำนะครับ
ที่สามารถตรวจสอบระบบย้อนกลับได้นะครับอันนี้นะครับ
เราต้องต้องต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าส่วนหนึ่งเนี่ย
ที่บอกว่ามีปัญหาที่แพกุ้งนะครับอันนั้นน่ะ
มันเป็นการปนเปื้อนในระบบของเขาทางนู้นนะครับแต่ว่าของเราเนี่ย
มันเป็นต้นต้นทางนะครับต้นสายการผลิตซึ่งไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ขอประชาสัมพันธ์นะครับว่าเราทานนะครับ
ปีใหม่นี้ไม่ต้องกลัวนะครับทานกุ้งตัวใหญ่ๆนะครับ
แล้วก็ราคาไม่แพงเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเราเตรียมกุ้งไว้เยอะมากนะครับ
ไม่ต่ำกว่านะครับสองร้อยตันนะตอนนี้นะครับ
ของจังหวัดราชบุรี แล้วก็ยังมีจังหวัดนครปฐมกาญจนบุรี ราชบุรีนะครับ
อีกสี่จังหวัดซึ่งเราเป็นเมืองหลวงของกุ้งก้ามกราม
เพราะฉะนั้นนะครับ แนะนำนะครับว่า ตามนี้เลยนะครับ
ถ้าเกิดท่านหากุ้งไม่ได้นะครับที่ปลอดภัยไม่ได้
เรามีการส่งทางออนไลน์นะครับโทรมานะครับ
เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด สาม ห้า สาม สอง นะครับ ผมประกอบนะครับ
แล้วก็จะมีประธานชมรมผู้เพาะเลี้ยงกุ้งคุณภาพจังหวัดราชบุรี
ประธานชมรมผู้เพาะเลี้ยงกุ้งคุณภาพจังหวัดนครปฐมนะครับ
แล้วก็กาญจนบุรีแล้วก็สุพรรณบุรีด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
ทุกคนทานได้นะครับ เชื่อมั่นครับว่าของเราเนี่ย
สะอาดสดและปลอดภัยครับ คืออย่างที่อย่างที่คุณหมอนะคะ
ได้ออกมาชี้แจงหลายๆท่านหรือว่าเป็นกระทรวงสาธารณสุข
ได้ออกมาชี้แจงนะคะ ก็คือโควิดไม่ได้เกิดจากอาหารทะเล
อย่างใดนะคะทุกอย่างก็คือเกิดจากภาชนะ
พวกเราเองก็จะต้องดูแลล้างมือตลอดเวลาใช่ไหมคะ
แต่สำหรับกุ้งของอำเภอบางแพของเราเนี่ยนะคะ
เราเป็นกุ้งที่ออกมาจากฟาร์มโดยตรงของเกษตรกร ฟาร์มทุกฟาร์มของเรา
เพราะฉะนั้นปลอดภัยทุกเรื่องนะคะตรงนี้ ขอให้ผู้บริโภคมั่นใจในกุ้งของพวกเรานะคะ
และก็กุ้งของเราเนี่ยเราสดจากฟาร์ม รถออกที่เข้ามาซื้อในฟาร์มของเราอะค่ะ
ก็จะเข้ามาซื้อที่ฟาร์มของเกษตรกรแต่ละคนนะคะ แล้วเขาก็จะไปจำหน่ายให้กับร้านค้าทั่วประเทศ
ไม่ใช่จะเพจะไม่ใช่เฉพาะเฉพาะของจังหวัดราชบุรีเท่านั้น ของเรามีทั่วเลยนะคะ
ที่เป็นกุ้งขาวกุ้งทะเลนะคะ ตรงนี้ต้องขอยืนยันและรับรองว่าปลอดภัยจากโควิดแน่นอน และวันนี้